ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงสำหรับ

รักษมีแขกของเรานะคะหันเอามาเอาดีทางด้าน

มีละครป้อนหน้าจอแบบไม่ขาดสาย
คุณผู้ชมค่ะคนนี้ความสามารถดิฉันชอบ
ทั้งเป็นนักแสดงด้วยเป็นพิธีกรด้วยเป็นนักกีฬาด้วย

ล่าสุดโดดมารับบทเป็นนักมวยนะยะ
ในละครเรื่องใหม่ที่ต้องประกบกับสาวธัญญาอาสยาม
แล้วก็เป็นนักชกในตำนานเพียบเลยคุณผู้ชมค่ะ

เป็นเพราะว่าได้เข้าฉากกับพี่ฮายอภพร

ชนิดที่ว่าขึ้นเพลงไหนต้องอาภาพรค่ะมาเลยโอ๊ย
แม่ฮายรับเรื่องนี้เพราะแม่ฮายอาภาพรเลย
แล้วเวลาเล่นบทกับแม่หายหันหน้าหนีเขานะขำตลอดเห็นหน้าแม่คืออยู่กับแม่แม่ทำอะไรแบบแขจอยไปหมดเพลงแม่บางเพลงอะที่แม่ก็ไปคุยอัลบั้มแรกดิฉันก็ร้องได้ไปตามหามาจนได้ แม่บอกอู้แต่ละอัลบั้มแรกอยู่ในแขอย่างเงี้ย เออ
นะคะหลากหลายบทเพลงนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ายังอยู่ในหัวจิตหัวใจพวกเราตลอดมานะจ๊ะ
นะคะน่ารักทีเดียวเนาะโอ้คุณผู้ชมเนี่ยนะและที่สำคัญนะคะพี่แขเนี่ยเขาก็มี
พี่รัศมีแขเนี่ยรับบทเด่นเป็นนางเอกของเรื่องนะ
ก็มีคิวออนแอร์เดือนกรกฎาคมนี้

แล้วควายเผือกด้วยไม่แล้วควายเขาเก๋มากเลยนะ
ควายที่รัศมีแขนั่งเนี่ยไม่ธรรมดา

เหมือนพี่ไมค์เอ้ยส่องกระจกตื่นเช้ามา
เฮ้ยใครอะพี่ไมค์หรือเปล่า

อนะคะหากมีโอกาสสักครั้งในชีวิต
ก็อยากร่วมงานกับพี่ไมค์ด้วยค่ะ
ไปฟังเสียงพี่หมีแขพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ผู้ใหญ่ลีศรีบานเย็นก็ใกล้ๆแล้ว
รู้สึกจากกรกฎาคมได้เป็นนางเอก

เป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างตรงกับชีวิตเรา
เอารูปว่าเป็นพี่ไมค์ ภิรมย์พร เอาจริงๆอะแรกๆอะ

เหมือนมากเหมือนจนแบบว่า

แต่คนเอ็นดูอยากให้แต่งให้เหมือนซะด้วยซ้ำ

ถ้ารัศมีแขมาร้องเพลงแทนพี่ไม้ติดมะ

พี่แขจะปังก็ได้
เพราะเคยเห็นพี่แขกออกรายการร้องเพลงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคุณผู้ชม